มีเด็กผู้ชายคนหนึ่งอายุสิบสี่ปีนะครับ
ไปเล่นน้ำทะเลที่ชายหาดเฉวงที่เกาะสมุยสุราธานี
ปรากฏว่าช่วงนี้คลื่นลมในทะเลมันโอ้โหแรง
อยู่ในจุดที่เป็นอันตรายแล้วก็โอ้โหท่าทางจะแย่แน่
โชคดีครับมีผู้ชายคนหนึ่งขี่เจ็ดสกีไปช่วยมาได้อย่างปลอดภัย
เดี๋ยวไปดูช่วงวินาทีที่เกิดขึ้นนะครับเหตุการณ์ในครั้งนี้
ช่วยมาได้นะฮะคนก็โอ้โหเห็นคลิปที่เขาเผยแพร่ทางโลกออนไลน์ก็ชื่นชมกัน
บอกนี่คือฮีโร่เลยนะนายสาโรธช่วยเกิดอายุสามสิบเจ็ดปีนะครับ
เป็นผู้ชายที่ขี่เจสสกีไปไปช่วยเด็กนะฮะ
บอกว่าเขาเนี่ยทำงานปล่อยเช่าเจสสกีอยู่แล้วอยู่ที่ชายหาดแถวนี้นี่แหละที่ชายหาดเฉวง

ซึ่งทุกปีช่วงเดือนพฤศจิกายน

มีเด็กไทยคนหนึ่งนะฮะ

อย่าไปเล่นตรงที่มีน้ำลึกนะแต่มีเด็กคนนึงออกไปแล้วไปเจอ จุดที่ เป็น ร่องน้ำลึกพอดีถูกแล้ว ถูกแล้ว
ถูกกระแสน้ำพัดพาไปในทะเล
กลุ่มเจ็ดสกีของพวกเขาเนี่ยเขาเฝ้าดูกันอยู่แล้ว เฝ้าระวังอยู่แล้ว
เห็นเหตุการณ์ก็เลยขับเจ็ดสกีออกไปแล้วก็ไปช่วยเด็กกลับเข้าฝั่งมาได้อย่างปลอดภัย
ถูกต้อง แต่พี่เขาก็บอกว่าเขาก็ไม่ใช่ฮีโร่อะไรหรอก
เพราะว่าเขาก็เป็นผู้ประกอบการเจสสกีริมหาดเฉวงเนี่ยนะ

เขาช่วยดูแลเรื่องความปลอดภัยให้กับนักท่องเที่ยว
ที่ไปเที่ยวไปเล่นน้ำกันที่บริเวณชายหาดนะคะ

ก็เหลือบตาไปเห็นแล้วก็เพื่อนทีมงานได้ตะโกนบอกด้วย

แต่สถานการณ์แบบนี้มันจะเกิดขึ้นทุกปี
พวกผู้ประกอบการเรือเจ็ตสกีของหาดเฉวง
ก็ได้เห็นอยู่ทุกปีแล้วก็ได้เข้าไปช่วยเหลือทุกปีครับ

ปีนี้ก็เหตุการณ์เพิ่งเริ่มจากเกิดจากเมื่อวาน

ครับผม อืม
ค่ะพี่สารโรธพลเมืองดีคนนี้

ถ้าช่วงไหนคลื่นลมในทะเลมีกำลังแรง
ต้องเตือนพ่อแม่ผู้ปกครองต้องช่วยกันดูนะคะ
แล้วก็ต้องฟังคำเตือนจากเจ้าหน้าที่จากผู้ประกอบการเพื่อความปลอดภัยด้วย
ฉันก็เพิ่งไปพังงาเพิ่งกลับมาเดี๋ยวนี้เลย

เพราะว่าเราอาจจะไม่โชคดีแบบนี้ทุกครั้งก็ได้